เกรทวรินทร์กันหน่อยนะคะออกอาการหัวร้อนเลยล่ะค่ะเพราะว่าโดนมือดีอีกแล้วนะคะนี่นะคะใช้ภาพของเขากับครอบครัวของเขาไปใช้ในเรื่องราวผิดๆ
นี่คือช่วงสายวันนี้ค่ะเกรทวรินทร์และก็ครอบครัวนะคะเดินทางไปที่ปอทค่ะปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะแจ้งความดำเนินคดีเอาหลังจากถูกนำรูปร้านทองของครอบครัวนะคะแล้วก็ใช้รูปคุณแม่เนี่ยเอาไปใช้โดยไม่รับอนุญาตค่ะ
มีการเชิญชวนให้หลงเชื่อเพื่อหาผลประโยชน์
ซึ่งเขาและครอบครัวกลัวว่าเดี๋ยวจะมีผู้ได้รับความเสียหายค่ะ
ก็เลยเดินทางมาแสดงความบริสุทธิ์ใจของครอบครัวค่ะ
ก็ไปบอกว่าเราไปเปิดร้านทองที่สาขาอื่น
แล้วถ้าใครอยากได้รับเงินให้พิม
ประมาณว่าถ้าเกิดคุณพิมพ์คำว่ายินดีด้วยใต้คอมเมนต
แล้วมันขึ้นว่ามันเป็นสีอะไรอย่างนี้ครับ
คุณจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย

ที่สำคัญคือเขาเอารูปเราไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
เรากลัวว่ามันจะเกิดสร้างความเสียหายถึงตรงนั้นปั๊บ
แล้วคราวนี้มันจะย้อนมาทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ที่ร้านเลย
โกรธค่ะเพราะว่าเอารูปเราไปไปโชว์ขนาดนั้นอะ
คือถ้าเราจะเปิดจริงหรือว่าเราจะทำจริงเนี่ย
แม่ก็แจกจริงเลยตัวแม่เลย
จะไม่มีการเอารูปเราไปทำอย่างนี้โดยเด็ดขาด

ชัดเจนนะคะว่าไม่ใช่รูปของคือเป็นรูปของครอบครัวแหละ
แต่ว่ากิจกรรมต่างที่จัดขึ้นในเฟซบุ๊กเนี่ย

ก็ยืนยันตรงนี้เลยทางเกรทวรินทรแล้วก็คุณแม่
ไม่เกี่ยวข้องกับเฟซบุ๊กปลอมนะคะ